แต่ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเนี่ยทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ
คุณทัศนัยที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เพราะว่าทนมาแล้วสามปีนะคะคือเป็นพฤติกรรมของภรรยา
ของนายตำรวจท่านหนึ่งระดับรองผู้กำกับค่ะมีพฤติกรรมชอบอวดเบ่งข่มขู่
แล้วเวลาไม่พอใจก็เอาเศษขยะปลาใส่หลังคาบ้านชาวบ้าน

ชาวบ้านที่ตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลามาร้องกับสื่อค่ะ
บอกว่าภรรยาตำรวจระดับรองผู้กำกับที่จังหวัดยะลา
เศษอาหารปลาขวดเบียร์ปลาก้อนหินช่วงกลางดึก
แล้วก็มักจะหาเรื่องทะเลาะวิวาสมีปากเสียงกับชาวบ้าน
ต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคายและข่มขู่ชาวบ้านในซอย

บางคนทนไม่ไหวต้องย้ายไปที่อื่น

พอไปถึงเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวบอกว่ากลางซอยเนี่ย
มีพวกเศษอาหารขวดน้ำถุงพลาสติกเศษกระดาษกระจายเกลื่อนเลยค่ะ
คุณสมจิตเนี่ยนะคะเล่าให้เราฟังบอกว่า
ก่อนหน้านี้ตอนยังไม่กั้นสังกษีแบบนี้ค่ะ
นางเสาโบภรรยาตำรวจเนี่ยเอาเศษอาหารมาทิ้ง
เธอก็ไปเตือนบอกว่าอย่าทิ้งทิ้งแบบนี้เดี๋ยวหนูเข้าบ้าน

แต่วันรุ่งขึ้นปรากฏว่าออกมายืนต่อว่าที่หน้าบ้านด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะวันต่อมาก็ทิ้งเศษขยะปลาขวดเบียร์เข้ามาในซอย
แล้วก็บอกว่ามีการข่มขู่ด้วย
ที่ผ่านมาสามีที่เป็นตำรวจเนี่ยเธอบอกว่ารับรู้มาตลอด
และเคยออกมาห้ามภรรยาครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ
คิดมากน้องเขายืนรดน้ำต้นไม้อยู่ที่หน้าบ้าน เขาพูดเขาพูดข้างหน้า เออ มึงจะเอา เอ็ม สิบหก หรือว่าเอาเก้ามมอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็น้องก็ด้วยความเป็นเด็กไง แล้วก็ ก็มีการโต้เถียงกัน
แล้วก็มันมาเลย ใช่มันมาแล้วก็ ก็มันด่าด่าคำหยาบปกติของมันนั่นแหละปวดเบ่งแล้วก็ก็จิกหัวน้องก็แล้วพี่เข้าไปห้ามกันผัวก็เป็นตำรวจผัวก็ใหญ่ผัวก็ลอยแบ็คก็ใหญ่ อืมก็ดึงเข้ามา ว่าไงบ้าง แล้วก็เบ่ง
พี่รู้มารองผู้กำกับการ
สามีเขาเคยออกมาห้ามอยู่ครั้งเดียวก็บอกว่าให้เข้าบ้านค่ะ
มีหลักฐานอีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
นี่คือตีสามนะคะตีสามนะคุณผู้ชมดูจากเวลาของกล้องวงจรปิด
ตีสามของวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ก็มีการโยนกิ่งไม้ใบไม้มาในซอยนะคะเนี่ย
แบบนี้ค่ะพอเที่ยงก็ทำเหมือนเดิม
แล้วบ่ายสองก็ทิ้งเป็นขยะพวกกระดาษมาจากระเบียงชั้นสอง
คือพฤติกรรมก็จะเป็นแบบนี้ นะคะตอนใกล้ๆห้าโมงเย็นเนี่ย ครับ
มีการเอาสีสเปรย์สีแดงมาพ่นสังกะสีด้วยเป็นถ้อยคำแบบหยาบคาย นี่โอ้โห
กล้องก็จับภาพไว้ได้ หมดพฤติกรรมนะคะกล้องก็ชัด
นี่ค่ะนี่คือสิ่งที่ชุมชนนี้เขาเจอนะคะ
ช่วงเที่ยงคืนเศษวันที่ สิบสอง มีนาคมมีการเอาจอบมาขุดดินหน้าปากซอย
ไม่รู้ต้องการอะไรค่ะทำเป็นหลุมหลุมหลุมคนในซอยก็ยืนต่อว่า
แต่ก็ไม่สนใจแล้วก็พูดท้าทายนะคะต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
วัยรุ่นก็เข้ามาช่วยห้ามจนลูกชายเนี่ยต้องมาพาแม่กลับเข้าบ้านค่ะ
ตอนนี้ทีมข่าวกำลังพยายามติดต่อที่รองผู้กำกับที่ถูกอ้างว่าเป็นสามีของผู้หญิงคนนี้นะคะ
แต่ก็ได้รับคำตอบว่าเป็นเพียงเรื่องส่วนตัวค่ะ
ก็ไม่รู้จะจบยังไงนะคะแต่ว่าที่แน่ๆตรงนั้นก็เป็นสมบัติสาธารณะนะคะ
ซอยนี้ก็ตอนนี้ก็ดูไม่จืดเลย นะคะ ใช่ครับ หลักฐานเป็นภาพวงจรปิดเพียบเลยนะครับ